คุณผู้ชมฮะเรามาต่อข่าวนี้กันหน่อยนะฮะ
มีคนขับรถผ่าเส้นทางนี้ไปกลางดึกนะคุณนะ
แต่ว่าไฟหน้ารถส่องไปเห็นให้คุณผู้ชมดู
อุ้ยอะไรอะ นี่ฮะตอนแรกนะไฟหน้ารถส่องไปเห็นแล้วนะ
แล้วคนในรถก็ถ่ายคลิปไว้แล้วคนในรถก็ขับรถถอยมาสักนิดนึง
แล้วก็สาดไฟส่องเข้าไปดูอีกหน่อยนี่เอ๊ะนี่มันศพหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
มีเสียงคลิปนะเพราะว่าคนในรถเขาคุยกัน
คนขับเป็นผู้ชายและคนถ่ายก็เป็นผู้ชาย
ใครวะตายหรือยังเนี่ยรถชนมาหรือเปล่า

คนขับรถใจกล้ามาก

แล้วคนขับรถก็เดินไปเดินเดินเดินเดินเดินไป

มองไปมองมาเอ้าคนนี้ยังไม่ตาย

เป็นคนมีชีวิตหายใจอยู่

นี่ลุกได้นะคุณลุกได้นะ

หลังจากนั้นคนขับก็ไล่กลับบ้านไป
บอกไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปนะฮะ

ผมเกือบจะขับทับพี่แล้วนะ
แล้วคนขับก็มาขึ้นรถเหมือนเดิม
คุณผู้ชมฮะแล้วก็คนขับรถ

ตะโกนถามอีกว่าพี่จะไปไหนเหรอ
เผื่อขึ้นรถเดี๋ยวจะไปส่งได้
ฟังเสียงคำตอบของพี่ผู้ชาย

ว่าตกลงแล้วเขาจะไปไหนฮะ

ไปบ้านไหนนั่นครับ ไปไปไปวัดไปไปวัดถ้ำนะ ไปไปปฏิบัติธรรม เอาไปไปไปสั่นนะ โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ

จะไม่ชัดเท่าไหร่นะว่าเขาบอกจะไปไหนนะฮะ

ก็พี่เพิ่งเมามามานอนอยู่ข้างทางแบบนี้
คือจะบอกว่าก่อนที่พี่จะไปปฏิบัติธรรม

คุณผู้ชมฮะคนขับรถกับคนที่ถ่ายคลิป

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวถนนที่บ้านโนนจานที่

คนถ่ายคลิปแล้วก็คนขับเนี่ย
เอามาเตือนภัยบนท้องถนนนะ

อย่าเมาหมดสติแล้วมานอนแบบนี้
ไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นศพจริงก็ได้นะครับ